แต่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูหน่อยค่ะเพราะว่ามันเกิดเป็นคำถาม
เล่นเหรอใช่เหรอนี่คือเขาวิจารณ์ยับเลยค่ะ
เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยอันนี้เด็กมัธยมนะนักไม่ใช่นักเรียนแล้ว
นักบูนั กบูเหรอแล้วเตะก้านคอ
ใช่ค่ะก็เลยไม่อยากใช้คำว่าเล่นกันไง

คุณผู้ชม เฮ้ยนี่มันตั้งใจเตะจ่อจะเตะเลยนี่หว่า
พี่เบิร์ตนี่คือขนาดฟรีสภาพไว้นะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟรีสภาพนะคือหัวสั่น
เนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วน้องที่นั่งอยู่ในวงไม้หิน
คนที่ยืนอยู่ทุกคนเห็นกันหมดเลยนะ
ทางลูกเพจมาบอกว่าคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียล
ผู้ปกครองของน้องนักเรียนชายในคลิปนี้นะ
เขามาโพสต์แล้วก็บอกว่าช่วยแชร์หน่อย
ลูกของแม่โดนทำร้ายอยากได้ความยุติธรรม

ในโรงเรียนในกรุงเทพนี่แหละคุณผู้ชม
คนก็แนะนำว่าแม่แม่ถ้าลูกแม่โดนขนาดนี้แล้ว

นักข่าวของเราติดต่อคุณแม่ค่ะ

แม่บอกแบบนี้ลูกของคุณแม่เรียนมห้า
ลูกแม่มีปัญหากับนักเรียนอีกคนนึงนะแล้วเคลียร์กันจบไปแล้ว
มีเรื่องกับอีกคนนึงแล้วทั้งทั้งที่เคลียร์กันจบไปแล้วอะแต่
พอเอรู้เรื่องเอดันไปสั่งรุ่นน้องให้มาเตะแล้วหลังจากเกิด
เหตุเนี่ยนะทางโรงเรียนก็ไม่ยอมบอกคุณแม่ด้วยแต่ว่าเรียกผู้
ปกครองฝ่ายของเด็กมสองที่ก่อเหตุมาเคลียร์กับลูกของแม่ที
นี้ลูกแม่ผู้ปกครองไม่ได้มาด้วยใช่ไหมลูกแม่ก็ให้อภัยสิ
แม่เพิ่งมารู้เรื่องนี้ทีหลังค่ะก็เลยถามลูกไปไงว่าลูกเดี๋ยว
เขาทำลูกขนาดนี้ทำไมลูกไม่สวนไปบ้างอะ

ไม่อยากมีปัญหาเลย
ศัพท์ทำไมไม่สวนอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องบอกว่าน้องใกล้จบแล้วไม่อยากทำ
มีการขอโทษค่ะมีการขอโทษเรียกผู้ปกครองมาทั้งหมดเลย
ยกเว้นตัวแม่คนเดียวที่ไม่มีใครติดต่อกลับมา
เราจะมารู้เรื่องอีกทีคือตอนสี่โมงเย็นซึ่งเรื่องอะมันเกิดขึ้นตอนเที่ยงครึ่ง อืมเนี่ยค่ะคือสิ่งที่แม่บอกนะลูกแม่อยู่มห้าเด็กคนที่เตะเนี่ยอยู่มสองแม่บอกว่าพอ
ทีนี้ผู้ปกครองของเด็กมสามคือคุณยายนะเป็นคุณยายนะ
เด็กมสามนี่คือเด็กที่รู้เรื่องนะแล้วไปใช้เด็กมสองมาเตะนะคุณผู้ชม
ทีนี้ฝั่งผู้ปกครองเด็กมสามน่ะไม่ได้เดินทางมามาพูดคุยด้วยนะ
แต่ตัวคุณแม่เองก็เห็นใจเด็กแม่ก็เลยไม่ได้แจ้งความอะไร
เพราะถ้าเกิดว่าแจ้งความไปเนี่ยน้องก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นเด็กที่มีคดีติดตัว
แต่โรงเรียนสั่งพักการเรียนเด็กมสองคนที่เตะเนี่ยสั่งพักการเรียนไปหกวัน
ส่วนคนที่สั่งให้ไปเตะคือน้องมสามเนี่ยเห็นโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องพักการเรียนยาว
แบบไม่มีกำหนดด้วย คุณแม่อาการของลูกคุณแม่ถึงตอนนี้ โอ้โห

แม่บอกว่าจริงบาดแผลภายนอกต่างที่บริเวณโดนด้านหลังที่เตะเนี่ยนะคะ
ก้านคอเนี่ยแผลภายนอกไม่ได้มีไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับปวดระบม
เลยไม่รู้ไงว่าข้างในมันช้ำมันอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าปวดระบมแล้วก็มีอาการตรงขมับด้วย

แล้วก็แม่พาลูกไปตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดแล้ว
ตอนนี้รอผลตรวจจากโรงพยาบาลอยู่ค่ะ
รอดูนะว่ามีปวดหัวเวียนหัวขึ้นไส้อาเจียนไหมนะครับ

ห้า เตะรุ่นพี่เลยนะ ใช่ เออ